คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐม
ก็เป็นเรื่องของสามีภรรยาอีกแล้วนะคะ
ลักษณะก็คล้ายหลายเหตุการณ์ที่เราเคยเล่าไป
สาเหตุเกิดมาจากความเมา
คือตัวสามีเนี่ยออกไปนอกบ้านก็ไปเมา
เมากลับมาภรรยาก็นั่งตัดต้นไม้อยู่
จนภรรยาบาดเจ็บนะคะคือทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายภรรยา
ครับทิ้งมีดแล้วหนีไปเลยภรรยาเนี่ยบาดเจ็บอยู่

เพื่อนบ้านแถวนั้นมาช่วยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วก็จับตัวสามีที่ก่อเหตุได้แล้ว
ไปจับตัวได้เนี่ยนะยังไปนั่งกินเหล้าเมาเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยทำร้ายภรรยาจนบาดเจ็บหนักแล้วเนี่ยตัวเองก็หนีไปนั่งเมา
แต่โดนจับแล้วค่ะค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ
เมื่อเช้านะคะตำรวจสพพรงมะเดือมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
ไปตรวจสอบนะคะนี่ค่ะผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะ
อยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลโพรงมะเดืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
โดนสามีปาดคอค่ะ ก็จุดที่เกิดเหตุเป็นเหมือนห้องแถวนะคะเป็นห้องเช่า
กองเลือดเต็มเลยค่ะผู้หญิงคนนี้ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางสาวปุ้ยอายุสามสิบเอ็ดหายใจรวยรินอยู่บนพื้นนะคะ
ที่คอเนี่ยมีแผลยาวเลยถูกปาดคอแล้วก็มีแผลที่หน้าอกด้วยนะคะ คือ
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือสามี
ทิ้งมีดเอาไว้ ทิ้งมีดเอาไว้ตรงนั้น

มเย็บไปเป็นสิบเข็มอะนะคะ
ตัวสามีที่ก่อเหตุชื่อว่านายสมชายจีนกระโทกหรือในหลุมอายุสี่สิบสี่
หลังก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหนีแต่งตัวแบบนี้เลย
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูใส่เสื้อยืดสีม่วงกางเกงขาสั้นค่ะ
จากการสอบสวนนะคะได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นางสาวปุ้ยคนเจ็บเขาก็นั่งตัดแต่งต้นหอมอยู่หน้าห้องเช่า
นายสมชายสามีเดินกลับมาคือกลับมาแบบเมาเละมาเลยค่ะ
นี่คือนายสมชายนะคะ กลับมาแบบเมาเลยเมาแล้วมาหาเรื่องภรรยาเลย
แล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จ คว้ามีดปาดคอ
แล้วก็ปาดไปที่หน้าอกของภรรยาเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
ก่อเหตุเสร็จวิ่งหนีไปเลยอะค่ะทิ้งมีดแล้ววิ่งหนีไปเลย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ

เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าตัวคนเจ็บเนี่ยเขามีอาชีพ
รับจ้างตัดแต่งผักและต้นหอม
ก่อนที่จะนำส่งตลาดนะคะ
ก็อยู่ห้องเช่าตรงนี้กับสามีมาได้สักประมาณห้าหกเดือน
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นบ่อยค่ะ
สามีเมามาหาเรื่องภรรยาทะเลาะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเคยไปห้ามนะคะ
เคยไปห้ามเคยไปเตือนห้ามทีก็เงียบที

อะค่ะ
สามีที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเป็นคนขี้เมาอยู่ตลอด

ซึ่งมาจากทางภาคใต้ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่
ในหลุมก็ไม่ใช่คนพื้นเพที่หมู่ของผู้ใหญ่

แล้วเห็นว่าก่อนอันนี้เคยมีการขู่ฆ่ากันมาแล้ว

ก็คือด้วยด้วยภาษาคนเมาทะเลาะกันจะจะมีปัญหากันอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางด้านของเจ้าของห้องเช่าค่ะนางสาวถาตินีอายุ
บอกว่าสามีของคนเจ็บเนี่ยกินเหล้าเมาทุกวันนะคะ

แล้วก็ไม่ใช่หาเรื่องแค่ภรรยาตัวเองนะคะ
แต่สำหรับภรรยาเนี่ยหนักหน่อยโดนด่าโดนทำร้ายเป็นประจำค่ะ
คือก่อนหน้านี้สองสามีพระยาก็มาเช่าห้องอยู่อีกตึกหนึ่ง
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามภรรยาก็ถูกทำร้ายบ่อยจนทนไม่ไหว
สัปดาห์ก่อนค่ะก็เลยแนะว่ามาเช่าห้องอีกฝั่งนึงสิ
ก็คือห้องที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่าตัวสามีก็ยังตามมาทำร้ายค่ะ
ภรรยาเขาเนี่ยเขาก็ไม่ไหวแล้วก็คือหนูก็ไม่เอาแล้ว
เขาก็พูดอย่างเงี้นะแล้วก็มีน้องในห้องเช่ากับเขานั่นแหละค่ะ
ค่ะก็พาหลบมาเพราะว่าเขาอยู่ในอาการแบบสตินี้ไม่มีแล้ว
เมาตลอดเลย ใช่ก็ เลยพากันย้ายมาไอเราก็ว่าเออให้เขามาหลบก่อน ให้ทางนู้นไปก่อน สรุปว่าไล่ยังไงเขาก็ไม่ไปเพิ่งจะไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง อ่าแล้วทีนี้ทำไปทำมาเห็นแฟนเขามั้งแฟนก็พาลูกไปซื้อของ ทีนี้เห็นแมาอยู่ห้องเช่าอีกฝั่งหนึ่ง อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ล้วก็เลยมาตามกันเนี่ย รอบนี้รอบที่สองแล้วนะอืม
ที่ตำรวจมาแล้วเรียกกลับ แล้วเขาเป็นคนที่แบบ อารมณ์เขาเนี่ยมันมันมัน มันเกินคนอะมันไม่เหมือนคนปกติอะ ทีมข่าวของเรานะคะได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เช่าอยู่ห้องติดกันเลยอะค่ะ

บอกว่าทุกครั้งที่ตัวในหลุมเมามาเนี่ยนะคะ

พอภรรยาย้ายออกมาเช่าห้องที่เป็นห้องที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตัวในหลุมสามีก็ตามมาทำร้ายตามมาขู่สารพัด
ช่วงเช้าวันนี้ได้ยินเสียงตัวนางสาวปุ้ยนะคะ
ร้องเสียงดังลั่นเลยเธอก็วิ่งออกมาดู
เห็นในหลุมสามีของนางสาวปุ้ยเนี่ยวิ่งหนีออกไปจากห้องเช่า
แล้วนางสาวปุ้ยก็นอนเจ็บอยู่ที่หน้าห้องเช่า
ค่ะ เคยกินเพราะหนูบอกว่าห้ามกิน

เขาขู่เพราะว่าหนูเป็นคนพาเขาออกมาจากที่ตรงนั้น
พาคนนี้ออกมาเพราะว่าเห็นพฤติกรรมเขาตลอดอะไรอย่างนี้
ว่าเขาทำกับลูกไงทำกับเมียยังไงอย่างนี้ไง

ว่าถ้าว่ากูจะเผาพวกมึงให้หมดเลยว่าอย่างงี้จะเผาพวกมึง
กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเพราะว่ามึงยุ่งกับเมียกู
กับครอบครัวกูกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย
ทุกวันนี้คนในห้องแถวไม่มีใครเคยได้หลับได้นอนกันสักคนหนึ่งเลย
เขาทำงานช่วงเช้าเย็นก็ทำงานกันแล้วเนี่ยก็พอเขานั่งพูดอย่างเงี้
ก็ไม่มีใครได้นอนเนี่ยต่างคนพอเลิกงานมาอะไรมา
ปิดประตูห้องกันหมดเลยทุกคนไม่ยอม คุณผู้ชมคะตัวคนเจ็บอะค่ะ
อาการปลอดภัยแล้วคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะเธอก็กลับมาอยู่ที่ห้องเช่ากับลูกสาว
ลูกสาวอายุสองขวบสองเดือนเป็นลูกติดกับสามีเก่านะคะ
เธอก็คุยกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าอยู่กินกับสามีที่ก่อเหตุคนนี้

เมาทีไรกลับมาทำร้ายเธอตลอดเลยนะคะ
เธอตัดสินใจบอกเลิกค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้สามีโกรธแค้นหนักมาก
กันเนอะเขาบอกไม่เอาแล้วจบกันแค่นี้เธอต่างคนต่างไปเถอะว่างี้ เออก็พูดกันดีๆนั่นแหละ
กนึงเขาก็เดินออกมา มันดูข้างหลังเราแล้วเขาก็ จับปากเราก็ถือมีดเชื่อดคอเราเลย
ได้ไปจับตัวผู้ต้องหานะคะนายสมชายหรือในหลุมนะคะ
จับได้ที่บ้านญาติค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ด
โพรงมะเดืออำเภอเมืองนครปฐมตอนไปจับเนี่ยนะคะ
ตัวนายสมชายยังนั่งกินเหล้าอยู่เลยค่ะนี่ค่ะก็เลยนำตัวไปสอบสวน
นายสมชายเนี่ยยังให้การอะไรไม่ได้มาก ยังเมาอยู่ค่ะ ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีสลดอะไรเลยนะคะคนนี้นะคะ
แล้วก็ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยนะยังยิ้มยังหัวเราะยังเมาอยู่ ครับ
คือหลังก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับว่ากลับบ้านไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมที่จะหลบหนี